โจรกันได้แล้วมาจับตาดูเจ้าจ๋อตัวนี้หน่อย
ช่างน่าสงสารจริงเพราะว่ามันมองไม่เห็น
ฮะ จ๋อ ตาบอด มองไม่เห็นเพราะอะไร
เพราะอะไรก็ไม่รู้ไปดูแล้วกันค่ะ

คือใครปิดไฟเหรอ?

ใครเป็นคนทำก็ไม่รู้รู้แต่ว่าถุงขนมนี่คลุมหัวปิดตา

ก็เลยไปชนเอาเต็มแบบนี้แหละค่ะ
โอ้น่าสงสาร ท่าทางจะมึนไม่น้อย

หิวละมั้งคงจะกินอะกินขนม เออเอาเอาหน้ามุดเข้าไป เอาง่ายๆนะตะกะว่าเราอะ
อะดิใช่ไหม ล่ะ เอ อก็คือ

หน่อยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวชนเตือนไม่ทันชนเข้าไปเลย

สว่างเลยค่ะทีนี้ หายเลย ค่ะ เปิดไฟเลยทันที สว่างวาบ
น่ารักดีในมองในแง่มุมของความเป็นสัตว์โลกน่ารักแล้วก็ดูแล้วก็ยิ้มได้นะคะ
แต่ว่าลิงเป็นสัตว์ที่ฉลาดมากเลยนะคุณผู้ชมนะแต่ว่าบางทีเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะว่า
เอ๊ะมันมีอะไรคลุมหน้าหรือว่าใครปิดไฟและทำไมไม่เปิดไฟสักทีอะค่ะ
ตัวนี้ยังดีพอถุงขนมคลุมหัวเสร็จไม่เดิน
ตัวตะกี้คือปั้งเรียบร้อยแต่แมวเป็นลักษณะอย่างนี้ใช่ไหมน้องใบตอง
คุณเคยแต่งตัวแมวไหม เอาเสื้อ เออใส่ เสื้อให้แมว อืม ใส่เสื้อให้แมว เออ
มันไม่ชินมันจะไม่เดิน ใช่ เออมันจะอยู่เฉยเลยนะ
มันอาจจะเป็นการป้องกันตัวของมันไหมดูอะไร แปลก รู้สึกไม่ ปลอดภัยไง
อะไรที่มันทำให้มันรู้สึกแบบว่ากังวลไม่มั่นใจอะใช่
มันมันจะไม่ไปไหนเลย นะ มัน จะนิ่งมันจะไม่ขยับแต่อันเนี้ยมันก็ไม่ควรขยับแหละ
มันมองไม่เห็น แล้วจู่ๆเอ้า ไฟติดแล้วเหรอสว่างแล้วก็ไปเลย
เป็นพฤติกรรมของแมวแต่ก็อย่าไปแกล้งมันบ่อยแล้วกันเดี๋ยวมันตกอกตกใจกันไปหมดนะคะ
คะ ครับ อ่าดูกันไปเรื่องราวของสัตว์โลกน่ารักนะคะ